จบไปแล้วนะครับสำหรับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉากไปเมื่อวานนี้นะครับเป็นไปตามเป้าทั้งเรื่องของรายได้
เรื่องของยอดผู้เข้าชมงานแล้วก็สามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ตั้งแต่ต้นปี
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณธิตภาษีริพิพัฒน์ครับ
บรรยากาศเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ในวันสุดท้าย
คักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาจับจ่ายสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดต่างๆ
รวมกับชมการแสดงท้องถิ่นทั่วประเทศไทย โดยตลอด ห้า วันของการจัดงาน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททประเมินตัวเลขผู้เข้าร่วมงานในเบื้องต้นสูงถึง ห้าแสน คน
สร้างรายได้หมุนเวียนภายในงานกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งทางทททหวังว่ากิจกรรมในครั้งนี้
จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศตลอดทั้งปี โดยเฉพาะการฟื้นฟูการท่องเที่ยวภาคใต้หลังเหตุน้ำท่วม
เราอยากจะให้ งานนี้นะครับเป็นการจุดประกายนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะให้เริ่มเดินทางไปท่องเที่ยวภาคใต้ให้ได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ได้ผ่านไปแล้วนะครับในเรื่องของน้ำท่วมในเรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เที่ยวใต้เที่ยวได้แล้วนะครับ เราก็มีแคมเปญเที่ยวใต้เที่ยวได้เที่ยวใต้เที่ยวง่ายนะครับ
ปีนี้ทททได้ขยายพื้นที่การจัดงานกินพื้นที่ สอง ใน สาม ของสวนลุมพินี ซึ่งใหญ่กว่าทุกปี
มีโซนกิจกรรมมากกว่า สิบ โซน เป็นหมู่บ้านภูมิภาคต่างๆ ภายใต้ธีม ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง
ดึงดูดให้หลายคนที่มางานนี้มีความประทับใจและของฝากกลับบ้าน
โดยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียคู่นี้ให้สัมภาษณ์ว่าเทศกาลเที่ยวเมืองไทยที่สวนลุมพินี
ทำให้ทั้งคู่รู้จักจังหวัดอื่นในประเทศไทยมากขึ้น
และได้ลิ้มลองอาหารครบทุกภาค ซึ่งทำให้อยากกลับมาประเทศไทยอีก
และจะลองไปจังหวัดอื่นๆ นอกจากกรุงเทพมหานครหรือเกาะพะงัน
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าว่าภาคการท่องเที่ยวภายในประเทศจะ
ปีที่แล้วร้อยละสิบค่ะ สร้างรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่าสองล้านเจ็ดแสนล้านบาท ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้
ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ
ที่จะให้คนไทยและคนต่างชาติได้วางแผนท่องเที่ยวไทยตั้งแต่ต้นปี
ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ